แท็กซี่เขาจอดแช่ที่ป้ายรถเมย์

รถมันติดยาวอะ ตำรวจนอกเครื่องแบบ ค่ะ

เลื่อนรถหน่อยได้ไหมพี่แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้

นี่ครับอ้าวพี่แท็กซี่คันสีชมพูเนี่ยฮะ

เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบตำรวจ ค่ะ
เจ้าตัวก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นตำรวจนี่ไง
จะไปโรงพักกับผมไหมล่ะแล้วก็มีการท้าทายกัน

โมงครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทางฝั่งของคนที่อัดคลิปเอาไว้

ยืนยันว่ามีบัตรยืนยันตัวตนได้
ไปบอกแท็กซี่ที่มาจอดแช่แบบนี้ตรงป้ายรถเมย์ไม่ได้นะ
รถมันติดยาวอันนี้ฮะจะเห็นเลยท้ายแถวไปทางนู้นนะครับ
อยู่หน้าสนามบินดอนเมืองครับในกรุงเทพ
อยากให้ขยับรถเลื่อนรถออกไปหน่อย
แท็กซี่คันที่หนึ่งคันที่สองให้ความร่วมมือขยับออกไป
แต่พอมาถึงคันนี้คันในคลิปเนี่ยครับไม่ยอมขยับ
แล้วก็บอกว่าไปไล่คันข้างหลังผมก่อนเถอะ

บางช่วงโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนกับพูดคำหยาบด้วย

ก็เลยทำให้พี่ตำรวจนอกเครื่องแบบของขึ้นเลย
จังหวะนี้น่าจะด่าไปแล้วล่ะมั้ง
ตำรวจก็เลยเสียงแข็งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ท้าทายว่าไปโรงพักไหมล่ะ
เปิดประตูเข้าไปจะหยิบบัตรของโชเฟอร์แท็กซี่

แต่ว่าฝั่งของโชเฟอร์ก็ไม่ยอมฮะ
แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณ

แต่โชเฟอร์เขาก็มามุมนี้นะครับ
ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีครับติดต่อไปที่ผู้โพสต์ครับ
ชื่อว่าจานุกอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถามเลยพี่เป็นตำรวจจริงใช่ไหม
จานุกยืนยันเป็นตำรวจจริงๆทำงานเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเวลาขับรถผ่านหน้าสนามบินดอนเมืองเนี่ย

สาเหตุเพราะมีแท็กซี่บางคันบางคนจอดแช่รอรับผู้โดยสาร
วันที่เกิดเหตุท้ายแถวนู้น
กองทัพอากาศเลยครับท้ายแถวนะฮะ
หวังดีก็เลยจอดรถเดินไปหาแท็กซี่คันแรก

ถ้าพี่ขยับคันหลังก็จะได้ขยับตาม
แล้วก็แสดงบัตรข้าราชการตำรวจชัดเจน

ไม่ได้สวมเครื่องแบบสีกากีไม่ได้ติดดาวบนบ่าไง

แต่โชเฟอร์แท็กซี่สีชมพูคันในคลิปเนี่ย
ไม่พอใจแล้วก็โต้เถียงกัน

แล้วคุณมีสิทธิ์ไปจับกลุ่มเขาหรือเปล่า

ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนกระทำความผิดได้ทุกคดี
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหน้า

ไม่ได้มีเจตนาจะไปจับกลุ่มโชเฟอร์เขานะ
แค่บอกว่าพี่เลื่อนรถหน่อย

ทำงานเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด

ประเด็นมันจะไม่เกิดขึ้นดราม่ายาวแบบนี้

พี่เขาเลยบอกว่าคือผมไม่ได้จะจับพี่นะ

แล้วพอพี่ไม่เลื่อนมันก็เลยเกิดประเด็นเนี่ย

แล้วคือดูนู่นหางแถวพี่มิ้วคุณผู้ชม

ยาวไปถึงนู่นท้ายแถวกองทัพอากาศนะครับ
ลองฟังการเปิดใจคุยเพิ่มเติมกับจานุกฮะ

ที่ไปอยากพิจารณาจริงคือ

รถไม่มี ถูกพี่ เราก็มีความอรุมอร่วยกัน นี่ครับคือถ้าช่วงเวลาที่รถไม่เยอะ

วันนี้ครับคุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวี

อยากดูให้เห็นกับตา พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ ดอนเมือง นะฮะ

ปรากฏว่าบริเวณป้ายรถเมล์หน้าทางเข้าสนามบินดอนเมืองครับ
มีรถแท็กซี่บางคันไปจอดบริเวณจุดห้ามจอดคือขาวแดง
เห็นไหมฮะมีจอดหยุดแช่อยู่ตรงนี้
จุดที่เป็นเส้นขาวเหลืองหน้าป้ายรถเมย์
ก็มีบางคันดื้อจะไปจอดนะฮะ

เราก็เลยไปถามชาวบ้านแถวนั้นพี่น้องประชาชน
คนที่รอรถเมย์ใช้บริการรถเมย์

โอ้โห ผมอะนะลำบากนะเจอแบบนี้
พอแท็กซี่เขาจอดกันเนี่ยแล้วแถวมันติดยาวแบบนั้น
คราวนี้พอรถเมย์จะเข้าช่องมารับผู้โดยสาร
เข้าไม่ได้ เข้ายาก
แล้วถ้าเกิดว่าผู้โดยสารจะเดินออกไปขึ้นรถเมย์

เกิดว่ารถสวนมาแล้วชนโครมขึ้นมาทำยังไง
อยากให้แก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
เวลารถเมย์จะมาใช่ไหมครับ
เขาเข้ายากแท็กซี่มันเข้ามาซ้อนซ้อนซ้อนกัน

เวลาคนจะจะขึ้นรถเมย์ต้องข้ามไปอีก
อันตรายเกิดมอไซค์มา

คิดว่ามันมีผลทำให้รถติดแถวนี้ไหม?
ก็มีบ้างครับ

เบื้องต้นครับในขณะที่จานุกเนี่ย

โชเฟอร์แท็กซี่มาสอบปากคำตามขั้นตอน
แล้วก็ต้นสังกัดอาจจะต้องฝากพิจารณาหน่อยนะครับ
เพราะว่าแบบนี้จริงเราเข้าใจนะ

แต่ในชั่วโมงเร่งด่วนและนาทีฉุกเฉินและอันตราย